เดือดในเฟซบุ๊คกันไม่พอคือต่างฝ่ายต่างโพสต์ด่ากันไปมา
คือด่ากันในโลกของโซเชียล
แล้วมาตบกันในโลกของความเป็นจริงตบกันยับแบบนี้ค่ะครับ
แล้วกูไม่ได้อะไรแต่เอาไปโพสต์เฟสทำไม

ว่าเพื่ออะไรกูบอกมึงป่ะกูบอกมึงป่ะว่ากูจบ
ต่างคนต่างทำกินไม่มายุ่งมาเกี่ยวไม่ได้บอก
คำคำนี้ไม่ได้พูดหรอก

ทีแรกยังทะเลาะกันอยู่เลยตอนหลังลงไม้ลงมือแล้ว
ตบกันยับเลยถึงบอกค่ะ
ถ้าเกิดว่าจับใจความจากคลิปนี้เนี่ยก็คือว่าทั้งสองฝ่าย
เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันเหม็นขี้หน้ากันไม่ถูกใจกัน

แล้วสุดท้ายก็เหมือนว่าจะเงียบไปนะคะ
แต่ประเด็นมันถูกจุดขึ้นมาเพราะ

ด่ากันทางเฟซบุ๊คโพสต์ประจานกัน

มาลงมือทำร้ายร่างกายกันจริงตบกันยับแบบนี้ค่ะ

เวลาคนเข้าไปอ่านคนเข้าไปตีความ

จะมาเมื่อไหร่หมายสารเอามาเลยอย่าดีแต่เห่านะอะไรแบบนี้
คอมเมนต์ก็ท้ากันต่อเก่งจริงเก๋าจริงในเฟซ
ขออนุญาตตรวจฉี่นะอะไรเนี่ยอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลยคุณ
นี่กลายเป็นว่าเป็นเรื่องของการทะเลาะกัน

เหตุการณ์ในคลิปเมื่อสักครู่นะคะเกิดขึ้นที่หน้าร้านขายข้าวแกง
หมู่บ้านเอื้ออาทรประแสที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
ฝ่ายที่บุกเข้ามาที่ร้านขายข้าวแกงเนี่ย
เป็นผู้หญิงห้าคนแล้วก็ชายหนึ่งคน
ยืนโต้เถียงกับเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นแม่ค้าขายข้าวแกง ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมใครล่ะเป็นแม่ค้าขาข้าวแกง
ถ้าดูตามคลิปไม่รู้หรอกไม่รู้เห็นหน้าก็ไม่ได้เห็นนะคะ
ไม่รู้ไอ้กลัวกฎหมายกลัวกฎหมายสิทธิส่วนบุคคลนั้นหรือเปล่า
ทีนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ก็ได้ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วที่โรงพักแกลงของจังหวัดระยองนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับฝ่ายแม่ค้าขายข้าวแกงก่อน
ชื่อว่านางสาวดวงกมลอันพาพรมอายุสี่สิบสองปี
ทีละฝั่งทีละฝ่ายก่อนนะ ทีละฝั่งนะคะทีละฝั่งอ่านี่ค่ะนี่ค่ะ คือ
มาร้องเรียนกับทีมข่าวบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงครึ่งของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้หญิงห้าคน
ชายหนึ่งคนขับรถกระบะมาสองคัน
จากนั้นผู้หญิงนั่นแหละลงมาจากรถกระบะแล้วปรีเข้ามา

กระทั่งมีการโต้เถียงกันขึ้นตามในคลิป
แล้วสุดท้ายมีการรุมทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ส่วนฝ่ายผู้ชายไม่ได้ทำอะไรนะคะ
ศึกเพื่อนบ้านแค่หมินขี้หน้าตีกันยับเห็นไหม

เอาล่ะถามดวงกระมวลต่อว่าเกิดอะไรขึ้น

แม่ของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย

เคยขัดแย้งกันเป็นเพื่อนบ้านกัน

แล้วสุดท้ายไปโพสต์ประจานกันในเฟซบุ๊ก
เรื่องมันเกิดตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายไม่ยอมจบ
นี่ค่ะกลายเป็นเหตุการณ์ลุกลามบานปลายแบบนี้

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
ติเอ่อเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนไหม ไม่เคยมีปากเสียงปัญหาทะเลาะกันค่ะ อืม แล้วอย่างกรณีบ้านนู้นเขาเลี้ยงสุนัขเนี้ย ที่อ่าอาจจะมีมาปล่อยมาฉี่มาอึบ้างเนี่ยก็ไม่เคยทะเลาะกัน ไม่ค่ะ หนูก็ไม่เคยไปบ่นไปว่าเขา ค่ะ แต่มันเป็นแบบเหมือนยังไงอะพี่สายตาในการมองกันอะมันมันมีความรู้สึก
กันได้ว่าไม่โอเคกันอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่า
ฟังฝ่ายแม่ค้าแล้วเรื่องราวทะเลาะกันแบบนี้ต้องฟังความสองด้าน
ใช่ค่ะ ไปฟังฝั่งผู้ก่อเหตุหน่อยนะคะ
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเราไปคุยกับสิทธิดีนึกสมอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ
เป็นคนลงมือไปทำร้ายร่างกายดวงกมล
เธอก็ยอมรับว่าไม่พอใจกรณีของที่แม่ของดวงกมลเนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊กทำนองที่ว่านั่นแหละ
เมื่อสักครู่ได้เห็นแล้วจะมาเมื่อไหร่นะ
หมายสารเนี่ยกูรออยู่ทำให้ได้อย่างที่พูดนะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นหมาได้แค่เห่าอะไรทำนองนี้
ตนเองก็คือสิทธินีในฐานะที่เป็นลูกสะพ้าย
โกรธแทนเจ็บแทนค่ะไม่พอใจ
แล้วก็ในวันเกิดเหตุจริงแล้วนัดเพื่อนจะไปเที่ยวกัน
แต่กลายเป็นว่าพอเห็นโพสต์เฟซบุ๊กนี่แหละค่ะ
มันจี๊ดขึ้นมา เลี้ยวรถกลับเลย
ไปที่บ้านของดวงกมลเลยนะคะ

แล้วสุดท้ายเกิดการทะเลาะวิวาสกันขึ้นเนี่ยนะคะ
ส่วนอันนี้ลูกสะพ้ายเจ็บแทน
ไปถามเจ้าตัวหน่อยดีกว่า ครับ วรานีสุวรรณสามอายุห้าสิบหกปี
เป็นแม่ยายของสิทธินีเนี่ยนะคะ
นั่นแหละบอกว่าตนเองเนี่ยถูกฝั่งคู่กรณีท้าทายก่อนนะ
แล้วยอมไม่ได้เรื่องบางเรื่องฆ่าได้อย่าไม่ได้นะคะ
อะรานีบอกแบบนี้นะคะก็

โอ้โห ฟังเขาหน่อยนะกัน

มันเดือดอะพี่หนูก็บอกอ่าบันดาลโทษะเราโมโหหนูก็ไปทำร้ายเขา
เราไม่ได้เคยปฏิเสธเลยเพราะว่าทำร้ายเสร็จ
หนูไปโรงพักเออหนูไปโรงพักก่อนเขาอีก

คนมองแล้วมันไม่ถูกชะตากันเนอะเขาก็ถามว่า
เป็นเด็กอะอย่าทำท่าทำทางแบบเหมือนแต่พูดง่าย

เราก็ไปพูดดีพูดกันเนี่ยนี่เขาก็เหมือนเข้าข้างหลาน

ด่ากันทีนี้ถ้าเรามีเจตนาอะไรเราก็ถ่ายรูป
แต่นี่เราไม่ถ่ายให้เขาถ่ายคนเดียว ก็ว่า ไปว่าเขาจริงๆอะแหละ
บ้านไม่ใช่ ตอนแรกอะไม่ได้ว่าเขานะว่าหลาน
แต่ไปไปมามาเขาก็เถียงเหมือนเถียงแทนหลานก็คือเหมือนด่ากันอะ
เขาก็ด่าเห็นไหมในภาพอะเขาก็ด่าอยู่นะในคลิปอะ
ไม่ใช่เราด่าคนเดียวแต่มันมองภาพพจน์เหมือนมันคนดีไง
เพราะว่ามันอยู่หลังกล้องเราอยู่หน้ากล้อง โอ้โหฝั่งนี้บอกว่าก็เนี่ยแหละ
เรื่องราวของแม่สามีนะคะสิทธินีก็เลยไม่ยอม
สิทธินีในฐานะลูกสะพ้ายในสิทธินีบอกว่าไม่ยอม
ยอมกันไม่ได้เพราะแม่ของดวงกมลเนี่ยโอ้โหโพสต์อะไรก็ไม่รู้
กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคุณนะ เรื่องนี้มันต้องเคลียร์คุณ

ให้สองฝ่ายระบายกับนักข่าวของเรา

ต้องมีจุดที่แบบมาพบกันให้ได้เพราะว่าต้องอยู่ด้วยกันอีก
บนโรงพักไงไปแจ้งความมาแล้วเดี๋ยวให้ตำรวจเรียกไปเคลียร์